ฟ้าค่ะฟ้าคนสนิทของครูปรีชาค่ะ

เข้าพบพนักงานสอบสวนแจ้งความเอาผิด
อัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมค่ะ
เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะ

นประมาทด้วยการโฆษณาสู่ระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ก็นำเอกสารหลักฐานต่างไปให้กับพนักงานสอบสวนที่สนร่มเกล้า
ก็บอกว่านายอัจฉริยะเนี่ยมีการด่าเธอ
แล้วก็พูดถึงเธอหลายอย่างในโซเชียล
เธอก็เลยบอกว่าต้องเอาผิด
อัจฉริยะเอาข้อมูลส่วนตัวของเธอที่อยู่ของเธอ
เผยแพร่ต่อสาธารณะได้ยังไง
ก็ให้ทนายความมอบหลักฐานอะไรต่าง
แล้วก็มีการสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็เอาผิดนะคะ

เขาแบบ ปลุกระดมอะด้วยข้อความเป็นเท็จน่ะใช่ค่ะโลกโซเชียลให้มีการเกลียดชังมีการแชร์มีการด่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็มีการหมิ่นประมาทดูถูกเสียดสีหยาบคายด้วยนะคะแล้วก็ คือเขาเป็นผู้ชายอะนะคะแล้วก็ ที่สำคัญเลยเนี่ย ข้อความที่เขาพูดออกไปเนี่ยมันเป็นเท็จ
เดี๋ยวก็จะมีการนัดสอบปากคำตรวจสอบเอกสารนะคะ
เพื่อดูว่าจะแจ้งความดำเนินคดีได้หรือเปล่า

ก็จะรับแล้วก็ดำเนินคดีให้ตามกฎหมายนะคะ

วันนี้เราจะพอเรื่องหวยกันเท่านี้ก่อนนะฮะ